ต่อกรณีนี้ค่ะที่คนคลั่งยาเอาปืนไปยิงเพื่อนบ้านเป็นคุณยายจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้โอ้โหลูกหลานคุณยายจริงเขาตั้งใจนะว่าเดี๋ยวจะมารวมตัวกัน
แล้วเมื่อวานวันเผาค่ะ ลูกๆหลานๆก็เลยรวมตัวกัน แล้วก็ร้องเพลงให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ พระคุณของแม่อยากแต่เพียงบ้านแม่ทุกข์แม่ทรมานแม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใจในตา จะมา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมลูกหลานที่มารวมตัวกันในวันเผาคุณแม่คุณแม่ภัยบูลเลขลิจิตนะคะ
แล้วก็ร้องเพลงเพลงนี้ชื่อว่าเพลงแม่ของใครโอ้เป็นการร้องเพลงให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาลูกยังไม่ได้ไหว้แม่ยังไม่ได้กราบยังไม่ได้กอดแม่
เพราะว่าลูกเขานัดกันไงว่าเดี๋ยวยี่สิบสิงหาเนี่ยเดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์แม่นะมากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่เหตุการณ์สลดมันมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด แล้วหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบ แน่นอนค่ะ ว่ามันไม่มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันเผาศพนะคะลูกก็เลยตั้งใจจะร้องเพลงให้เป็นการกราบแม่ลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายด้วย
เหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าเล่าย้อนไปเนี่ยมันเกิดจากเพื่อนบ้านที่หลอนยาในแม็กอะเขาหูแว่วและเขาคิดว่า นางสาวทองยุ่นดีทัพไทยอายุหกสิบหกปีกับทางตัวคุณยายไพบูลย์เลขลิจิตเนี่ยนะคะคือเป็นพี่น้องกันนั่นแหละอยู่บ้านตรงข้ามของแม็กแล้วแม็กเข้าใจว่าเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านตรงข้ามอะต่อว่าแม็กแม็กก็เลยถือปืนลูกซองยาวมาเลยปั้งปั้งมายิงใส่ป้าทั้งสองคนจนเสียชีวิต แล้วหลังจากเกิดเหตุนะ
ของตัวเองทั้งสองคนเลยอะค่ะครับเนี่ยโดยการชาปนกิจของทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการเผา

แล้วดูนี่เป็นภาพที่ลูกหลานมาร่วมทำพิธีเนี่ยนะคะ

ครับ โอ้นี่เผาศพแบบโบราณเลยนะครับ